อย่างปลื้มสุรบทแล้วก็ทัพทิมมาริกานะ

เรื่องราวดีผ่านไปท้ายที่สุด

ก็นะเคลียร์กันไปก็เหมือนจบความสัมพันธ์

ไปเจอในงานแต่งงานเนี่ยถ้าต่างคนต่างโสดเนี่ย

อาจจะมีประเด็นอยากให้สปาร์คกลับคืนมา
แต่ว่านี่จะบอกเลยว่านะคะ
งานนี้แฟนเข้ามาส่งเสียงเชียร์กันหนักมาก
อยากให้กลับมาคืนดีกันบ้างอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
แต่ถึงอย่างไรก็ตามตอนนี้
หัวใจของปลื้มสุรบทไม่ได้ว่างอีกต่อไปแล้วนะคะ
เพราะว่ามีสาวหงหยกคอยดูแลหัวใจอยู่ด้วย
แต่ว่าสาวหงหยกคนนี้ก็ออกตัวเลยเหมือนกันนะคะ
บอกว่าเห็นภาพแล้วไม่เป็นไรจ้า

แล้วก็ตอนนี้ยกให้ปลื้มเป็นนุ่มคนสนิทที่สุดค่ะ
ก่อนหน้านี้มันก็มีบางงานที่ที่พี่พึ่งก็มาเจอทับทิมด้วยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

สบายใจมากค่ะเรื่องนี้แบบไม่ได้คิดอะไรเลย

ไม่ไม่ได้รู้จักแต่ก็ชื่นชมผลงานอยู่เรื่อยใช่
ไปงานบางทีมันเจอกันโดยที่แบบไม่ได้รู้ตัวกันอยู่แล้ว

เรื่องเรื่องระแวงเรื่องความเจ้าชู้ไม่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนแบบ
มันทำงานด้วยการทำงานของหงกับพี่ปึ้มเจอคนเยอะอยู่แล้ว

เราไม่แคร์เลยนะเพราะว่าผู้ชายทุกคนมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวอยู่แล้ว
อยู่ที่ว่าแบบเขาจะเลือกใครดีกว่า
ก็คือที่คุยแบบสนิทก็มีพี่ปุ้มคนเดียว